ตอนนี้ครบกำหนด สามสิบ วันแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการติดประกาศตามคำสั่งของคอสช.
หรือถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิก
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
จะยื่นหนังสือให้กับเจ้าของรีสอร์ทรับทราบอีกครั้ง
พร้อมกับวางมาตรการจัดระเบียบและพัฒนาภูทับเบิกใหม่
โดยหัวหน้าเขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงทับเบิก
ยืนยันว่าเคยแจ้งเตือนผู้ประกอบการห้ามปลูกสร้างเพิ่มเติมไปแล้ว
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
พื้นที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่บนภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
เต็มไปด้วยรีสอร์ทรองรับให้บริการนักท่องเที่ยว
จากเดิมทีพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบ้านภูทับเบิก
ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ที่ของกรมป่าไม้
อนุญาตตามมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้า
ให้กรมประชาสงเคราะห์ในขณะนั้นจัดเป็นนิคมชาวเขาเผ่ามงค์
ใช้เป็นพื้นที่ทำกินทำการเกษตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต

การปลูกรีสอร์ทที่มากขึ้นหัวหน้าเขตพัฒนาสังคม
พื้นที่สูงภูทับเบิกยืนยันว่าที่ผ่านมา
และแจ้งเตือนผู้ประกอบการหลายรายแล้วแต่ไม่มีใครฟัง
กลับนำพื้นที่ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ตามวัตถุประ
งค์ที่เราขอใช้อยู่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงออกไปมันก็ไม่ผิดแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงออกไป นอกนอกที่ ที่เราขอไว้ นะครับ ที่ชาวบ้านเขา ทำอยู่นะครับแล้วไปทำอีกลักษณะนึงเนี่ยมันมันก็ผิด
ในในส่วนของการใช้พื้นที่เราก็เข้าไปคุยนะฮะเข้าไปคุยแต่ละรีสอร์ทเนี่ยเราเราบางที่ก็กำลังก่อสร้างเราก็บอกเขาเมื่อเราเตือนไปแล้วก็อยู่ที่ตัวเขาว่า
สาเหตุสำคัญที่ทำให้การปลูกรีสอร์ทมีมากขึ้น

กลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่และนายทุนมองว่า
เป็นโอกาสสร้างรายได้ได้มากกว่าการเพาะปลูกพืชเช่นเดิม
จากข้อมูลการสำรวจของกรมพัฒนาสังคม
และสวัสดิการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่า
ในพื้นที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ มีการปลูกรีสอร์ทรวม เก้าสิบห้า แห่ง
แบ่งเป็นการทำรีสอร์ทของชาวบ้านเจ็ดสิบแห่ง
และเป็นรีสอร์ทของนายทุน ยี่สิบห้า แห่ง
เราก็คงจะแจ้งนะครับมีหนังสือแจ้งให้กับเจ้าของ
ผู้ที่ครอบครองสิ่งปลูกสร้างที่เราได้มีหมายปิดคำสั่งไปแล้ว
เนี่ยนะครับ ให้ท่านทราบว่า
บัตรนี้ครบกำหนด สามสิบ วันนะครับ
แล้วท่านไม่ลื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้าง
ดังนั้นพนักงานเจ้าที่ก็จะเข้าไปดำเนินการลื้อถอนให้
นะครับซึ่งเราก็จะมีจดหมายแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ให้ท่านได้ทราบว่าเราจะดำเนินการเมื่อไหร่นะครับ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่บุกลุกป่าภูทับเบิก
จะดำเนินการตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคสชประกอบไปด้วย
หนึ่ง กลุ่มที่สารมีคำพิพากษาแล้ว
สอง กลุ่มที่อาคารสร้างไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง
สาม กลุ่มอยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมาย
และ สี่ กลุ่มที่มีการบุกลุกปลูกสร้างใหม่
และอาคารอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
ก็เรื่องของการสิ่งปลูกสร้างนี่นะครับ
ก็เป็นเรื่องของประเด็นในเรื่องของการการที่
เราดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อสร้างมาตั้งแต่

จึงมีความจำเป็นต้องมีการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย

กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนมาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการซึ่งจะวางการใช้ประโยชน์
อย่าง เป็นระบบนะครับ
แล้วก็มีจัดระเบียบในการใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง

ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้เตรียมแผนแม่บท
ในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ภูทับเบิกที่มีความคืบหน้า

เพื่อเสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
จัดระเบียบพัฒนาภูทับเบิกใหม่ทั้งหมดในอนาคต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน